คุณผู้ชมจากคู่จิ้นค่ะมาดูคู่ฝาแฝด

ไม่มีใครไม่รู้จักน้องพีน้องพีนะคะลูกแฝดของพี่บีมกวีกับพี่ออยค่ะ
ล่าสุดค่ะเจ้าภาพนะคะจ้างงานไปออกทำอะไรรู้ไหมคะ

ความน่ารักของครอบครัวนี้นะคะคือเปิดคลิปไหนตอนนี้โอ้โหดังทุกคลิปจริงค่ะ
แล้วต้องบอกว่าน้องพีน้องพีเนี่ยทำงานแข่งขันมากเขาจ้างไปปลูกต้นไม้ใช่ไหมลูก
ก็ท่องออกมาจากบ้านว่าปลูกต้นไม้ปลูกต้นไม้แล้วไม่งอแงเลย
นี่คืองานกลางแบบกลางแดดแบบกลางแจ้งน้องไม่ร้องเลยคุณผู้ชม
แล้วต้องบอกว่านะคะน้องเป็นฝาแฝดร้อยล้านวิวตัวจริงค่ะเพราะว่าคลิปเขาเนี่ยดังทุกคลิปค่ะ
โดยคุณพ่อพี่บีมนะคะบอกว่าดีใจมากค่ะที่ลูกชายเป็นที่รักของทุกคนค่ะ
แล้วตอนนี้นะคะภรรยาพี่ออยเองค่ะก็ท้องแฝดลูกสาวสองคนอยู่นะคะ
ก็อายุคันตอนนี้ห้าเดือนแล้วแต่ว่าตัวจริงเมื่อวานที่ไปเจอน่ะเหมือนเก้าเดือน

แพ้ท้องแพ้ผู้ชายนะคะก็คือพี่บีมเนี่ยต้องหนีออกไปนอนนอกห้องค่ะ
จริงแล้วพี่ออยแพ้กระเทียมแล้วเวลาอาหารที่เราทาน
คุณผู้ชมทุกวันเราไม่รู้ว่ามันไปสอดแทรกอยู่ตรงไหนนะคะ

ส่วนที่ล่าสุดเลยคุณผู้ชมที่โพสต์บอกว่ามีคนเอารูปโฆษณาครอบครัวนะคะ

พ่อๆจังเลย นี่มันรถตู้สาธารณะใช่ไหม
ก็ขำคุณผู้ชมแล้วก็แบบโพสต์บอกว่า

มันอาจจะไม่มีที่ให้ติดก็ได้
แล้วคือเหมือนมันมีป้ายคาดตาเราอยู่อะไรอย่างนี้ครับ
ซึ่งเป็นป้ายแบบว่าบอกว่าแบบจากรถตู้คันนี้จากที่นี่ไปที่นี่นะอะไรอย่างเงี้ย

จริงนะคะอีกหนึ่งเรื่องราวที่หลายคนชื่นใจค่ะ
เราก็จะได้เห็นภาพนะคะพี่บีมและพี่แดนเนี่ยค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นวันสำคัญวันเกิดวันครบรอบ
หรือแม้แต่วันว่างนะคะบางวันไปก็ไม่ได้ถ่ายรูปด้วยนะคะ
พี่บีมแล้วก็ครอบครัวนะคะก็จะพาสองแฝดไปเยี่ยมตลอดเลยค่ะ
พี่บีมบอกนะคะบอกว่ามันคือความผูกพันนะคะเป็นพี่น้องกันไปแล้วค่ะ
แล้วก็จะดูแลพ่อแม่ของพี่บิ๊กตลอดไป
ฟังแบบนี้แล้วชื่นใจจริงนะคะมันมีคลิปหนึ่งที่แฟนคลับเนี่ย
เนี่ยค่ะรวมตัวกันไปทำความสะอาดบ้านให้พี่บิ๊กด้วย

คือน่ารักมากจริงไปฟังเสียงหน่อยค่ะ เอ้ยปีที่แล้วไปนี่ปีที่แล้วไป
แล้วก็ดูแลด้วยนะครับคือ ก็เป็นพี่น้องกันเนอะ
เออมันก็ ไม่รู้สิมัน
มันก็เป็นความรู้สึกที่มันก็อธิบายยากครับ

เพราะว่ารู้จักกันมา ยี่สิบ ปีนะคะแล้วก็
อย่างที่เราได้ติดตามข่าวคุณแม่ยุภาตอนนี้
คุณแม่ของพี่บิ๊กก็ไม่สบายอยู่นะคะ

เห็นภาพแบบนี้แล้วก็คุณพ่อดีขึ้นเรื่อยแล้วก็ถามถ่ายอยู่นะคะ
คุณแม่ยุภาก็อาการดีขึ้นมากจริงเลยค่ะ
เอาหลานแฝดไปเยี่ยมบ่อยเชื่อว่าคุณพ่อแฮปปี้แน่นอนนะคะ